เมื่อวานนี้สารอุทธรภาคห้านะครับ

แก่นำนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
นั่นก็คือทางด้านของนายประสิทธิ์นะครับ

เดี๋ยวทนายความจะมีการทำเรื่องยื่นประกันตัวต่อในเช้าวันนี้ครับ
เมืองจำกลางจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการปล่อยตัวชั่วคราวนะฮะ

มีการปล่อยตัวชั่วคราวนายประสิทธิ์ครุธามโรธ
นักศึกษาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับนะฮะ
เขาถูกจับในข้อหาไปยุโยงปลูกปั่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบหกครับ
นาทีที่นายประสิทธิ์ได้รับอิสรภาพนะฮะ
เจ้าตัวนั้นนี่ฮะเดี๋ยวดูนะครับ
จะมีการโผล่กอดคุณแม่ที่ไปยืนรอรับทันทีครับ

ทำกลางความดีใจของคนที่ไปรอรับนะครับ
เพื่อนนักศึกษาที่ไปให้กำลังใจนะฮะ

นี่ฮะกอดกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ

นายประสิทธิ์เนี่ยบอกว่าอยู่ข้างในเนี่ย
ก็ได้รับการดูแลดีมากนะฮะ
ไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกายแต่อย่างใดนะฮะ
กับทนายอานนท์เองก็พูดคุยกันตลอดแล้วครับ
ซึ่งเขาบอกว่าก็ยังคงมีขวัญและกำลังใจที่ดีครับ
แต่ต้องรอดูว่าไม่รู้ว่าทำไมประกันไม่ได้เดี๋ยวขอ

คนเดียวครับ ได้คุยกันไหมครับอยู่ข้าง

ตลอดครับเพราะอยู่ห้องเดียวกัน อืม พี่อานนท์เขาเขามีอาการเครียดมีอะไรอย่างเงี้ย ไม่ครับเขายังคุยกันปกติอยู่ครับ ปลอดภัยครับดูข้างในก็ดูแลผู้หาดีครับน่าจะดีกว่าหลายๆที่ด้วยซ้ำ ข้างในปลอดภัย
ทางด้านนายมานพคีรีภูวดลนะฮะสสบัญชีบรายชื่อของพักก้าวไกลระบุว่า
ในส่วนของนายอานนท์ก็ได้มีการหามรือแล้วกับทีมทนายเพื่อไปยื่นประกันตัว
เดี๋ยวเช้าวันนี้จะเข้าไปใหม่นะเนื่องจากเกรงว่าถ้าเกิดว่าปล่อยเอาไว้นาน
ตอนกลางคืนอาจจะมีการอายัดตัวในคดีอื่นอื่นอีกหรือเปล่านะฮะ
ซึ่งการถูกอายัดตัวไปดำเนินคดีในช่วงกลางคืนเนี่ยหลายฝ่ายมองว่าอาจจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ
ส่วนบรรยากาศที่หน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือว่ามชนะครับ
ก็มีนักศึกษาไปชุมนุมกันตะโกนเรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้ร่วมชุมนุมที่ถูกจับกุมไป
นะแล้วก็มีการทำป้ายผ้าขึ้นไปปิดทับบริเวณป้ายของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วย
เป็นข้อความว่ามหาวิทยาลัยแล้วก็เอาป้ายผ้าคำว่าประชาชนทับเข้าไป
ก็เป็นมหาวิทยาลัยประชาชนก่อนที่จะมีการแยกย้ายกันไป
ตอนสี่ทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ